ถ้าย้อนกลับไปในเรื่องนี้นะครับคุณครูจอมทรัพย์เนี่ยออกมาบอกว่า
ตัวเธอเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากว่าตกเป็นแพะในคดีนี้
ต้องโทษจำคุกฟรีไปเลยปีครึ่งด้วยกัน
ก็สูญเสียชื่อเสียงครอบครัวชีวิตของเธออิสรภาพต่าง
ในขณะที่พอเรื่องนี้ณขณะนี้มีการพูดคุยกันมากขึ้น
สืบลึกในข้อมูลเนี่ยก็พบว่าอาจจะมีขบวนการรับจ้างรับผิดแทน
และจะมีผู้เกี่ยวข้องอีกประมาณสัก
เจ็ด คนเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมๆกันนะครับ
คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีสรุปข้อมูลให้คุณผู้ชมได้เห็นผ่านหน้าจอ
ณขณะนี้นะครับเป็นเรื่องราวและตัวละครสำคัญที่เกี่ยวข้อง
จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสุริยา นวลเจริญครับเพื่อนของนางจอมทรัพย์
ได้พานายเสิร์ชและนายศัพท์ไปขอคำปรึกษากับตำรวจภูธรเรนูนคร
พร้อมกับอ้างว่านายเสิร์ชเป็นผู้ครอบครองรถยนต์หมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควาย
มุกดาหาร และเป็นคนที่ขับรถชนคนเสียชีวิต
แต่ตำรวจสืบทราบว่านายเสิร์ชไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์
และขับรถไม่เป็นนะครับ ต่อมาในศัพท์เดินทางไปลงบันทึกประจำวันอีกครั้ง
อ้างว่าเป็นเจ้าของรถคันดังกล่าวและชนคนเสียชีวิต
โดยในศัพท์อ้างว่าสาเหตุที่มาลงบันทึกประจำวัน
เนื่องจากรู้ข่าวจากเพื่อนของคุณครูจอมทรัพย์
ซึ่งตำรวจภูธรนาโนธลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็มีพี่ชายและภรรยาของนายศัพท์เซ็นชื่อเป็นพยานในการรับแจ้ง
ทีมข่าวพบว่านายศัพท์เคยมีชื่อเป็นผู้ครอบครองรถ
แต่ขายรถให้กับนายรันโพนแก้วในปี สองพันห้า
และนายรันก็ขายรถคันดังกล่าวให้กับนายอุบลชัยบันในปีเดียวกัน
การซื้อขายทุกครั้งไม่มีการโอนเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองรถ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายอุบลก็ขายรถให้กับคนรับซื้อเศษเหล็ก
จากข้อมูลการครอบครองรถนะครับไม่ตรงกับที่นายศัพท์แจ้งกับตำรวจ
ว่าเป็นคนขับรถชนคนเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้า
นอกจากนี้ยังพบว่าในศัพท์พร้อมกับพวก หก คน
เคยไปขอคำปรึกษาเรื่องการดำเนินการจากอดีตสวจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งเป็นพี่เขยของในศัพท์ตอนนี้ตำรวจได้กันตัวอดีตสว.
คนดังกล่าวเอาไว้เป็นพยานแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้คดีนี้
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ